ผู้ชมครับแม่ท่านผู้ชมส่งข้อความมาบอกแม่พักนี้ข่าวโหดเยอะจัง
นั่นน่ะสิ ดีขึ้นไหมคะ สลับ เอาตรงนี้หน่อย
อันนี้ไม่โหดแต่เตือนไม่รู้ว่าจะโดนกันหลายที่หรือเปล่า
แต่ว่ามีผู้ที่อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยเขาโดนเพราะว่ามีแก๊งแก๊งหนึ่ง
เขาปลอมเป็นตำรวจนะโทรศัพท์มาหาอ้างว่าเป็นตำรวจอยู่ที่สพเมืองเชียงใหม่
คุณมีปัญหาเรื่องของสิ่งของอะไรพวกนี้ผิดกฎหมายนะ
ถ้าอยากจะเคลียร์คดีเนี่ยเดี๋ยวจัดการให้แต่ว่าโอนเงินมาก่อน
คือผู้ที่เขาได้รับข้อความแล้วการโทรมาอย่างนี้เนี่ยเขาอัดเสียงเอาไว้นะครับ
เขาอัดเสียงเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมเป็นแค่ยศน้อยไม่สามารถคุยกับคนได้ขนาดนี้ครับเพราะเป็นคดีใหญ่ อืม คดีนายศักดาอะไร
นี่ เป็นคดีลับนะคุณภาคภูมิคุณจะไปปรึกษาใครได้ยังไง
ห้ามแพร่งพรายให้ใครรู้ แต่ผมยศน้อยผมคุยกับคุณตอนนี้ไม่ได้
เพราะคดีมันใหญ่เอาดิฉันงงเหมือนกัน
คุณโดนคดีแล้วล่ะนะเนี่ยแต่ว่าหญิงสาวคนนี้เธอก็อัดเสียงเอาไว้
ไหวพริบดีมากนะคะ อ่านะคงจะเปิดลำโพงอัดเสียงไว้เลยนะครับบันทึกเอาไว้เลยนะครับ
เพื่อจะเตือนภัยด้วยแก๊งนี้นะครับท่านผู้ชมครับเผื่อเจอเหมือนกันนะฮะจะได้จำไว้เลยนะครับ
ตำรวจเขาไม่มีวิธีการแบบนี้นะฮะคือโทรศัพท์มานะ
ไม่รู้ว่าไปได้เบอร์มาจากใครอะไรยังไงเอาเป็นว่าจะอ้างว่า
เนี่ยมีบริษัทขนส่งนะเขาแจ้งมาว่าพัสดุที่ส่งมาเนี่ย
ศุลกากรยึดไว้ที่สนามบิน โอ้ยนี่ปลอมแปลงเอกสารราชการเลยนะ
ไอ้ของพวกเนี้ยกำลังจะส่งไปนู่นเลยไปที่ปักกิ่งของจีนนะ อ๋อ
คือ ผู้ชายที่อ้างเป็นพนักงานขนส่งเนี่ย เขาก็แนะนำให้แจ้งตำรวจสพเมืองเชียงใหม่
ค่ะ แล้วก็มีการโอนสายไปให้กับผู้ชายอีกคนหนึ่งทีแรกเนี่ยเป็นขนส่งก่อน
ขนส่งโทรมาก่อน อ่าบอกเอางี้ดีกว่า คุณสมมติคุณรัชพร อ่าค่ะดิฉันก็ได้
เราต้องแจ้งตำรวจสพเมืองเชียงใหม่เดี๋ยวผมโอนสายให้พอโอนไปปุ๊บ
จะมีผู้ชายคนหนึ่งมารับเมื่อสักครู่นี้ ร้อยเวรเมื่อกี้นี้ สวัสดีค่ะ
นะคงเป็นมิจฉาชีพทั้งสองคนอะร้อยเวรบอกคุณถ้าไม่เชื่อใจนะ
คุณ add ไลน์เลย add ไลน์สพเมืองเชียงใหม่เลย อ๋อได้ค่ะให้ดิฉัน add ไลน์นะคะ
ขึ้นมาเป็นชื่อสพเมืองเชียงใหม่แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งไลน์เขาตั้งชื่ออะไรก็ได้
ตั้งอะไรก็ได้ค่ะ เนี่ย add ไลน์เจอเลยเพื่อให้เชื่อขึ้นนะ แล้วก็
แต่ว่าเขาเขาบันทึกอะไรไว้หมดนะฮะบอกว่าผมเป็นร้อยเวรตรวจสอบแล้ว
มันเป็นเรื่องจริงนะคุณถือว่าคุณคือผู้ต้องสงสัยในคดีฟอกเงิน
โอ้นี่นี่มีภาพด้วย ร้อยตำรวจตรีสมพงศ์ นี่ ผมเองคุณเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วนะ
นี่ฉันเป็นผู้ต้องสงสัยเหรอคะ โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะ นี่คือคดีใหญ่ระดับประเทศ
ที่ฉันยังไม่รู้ตัวเลย เอาอย่างนี้คุณมีเงินเท่าไหร่คุณโอนมาให้เราตรวจสอบหน่อย
ฮะเดี๋ยวนะยังไงนะคะ นี่เป็นคดีใหญ่คุณต้องโอนเงินมาให้ตรวจสอบเงินของคุณหน่อย
คุณไม่ติดต่อแบงค์ล่ะคะตำรวจ อ่าคุณอย่ามาอะไรเยอะแยะเพราะว่านี่เป็นคดีที่มันแบบแพร่งพรายไม่ได้
แล้วคุณมาบอกดิฉันทำไมคะ ผมเป็นแค่ร้อยเวรด้วย
ปรากฏว่ามีปลายสายเป็นผู้หญิงฮะเป็นสารวัตร

เดี๋ยวให้ชุดจับกลุ่มบุกจับถึงบ้านซะเลยเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะดิฉันไม่มีสิทธิ์รู้เลยเหรอคะ

ขออนุญาตครับท่านสารวัตร รบกวน

รอบนึงนะครับ ที่ผมส่งให้สารวัตรตรวจสอบครับ
คดีฟอกเงินของนายสมศักดิ์ศักดิ์ศรีครับ
ของท่านสารวัตรอยู่ครับ ขอให้ท่านสารวัตรตรวจสอบเขาอีกรอบนึงครับ เป็นกรณีพิเศษ เดือนหน้าเราก็จะเลื่อนเลื่อนค่าเดือนอะค่านี้ ครับ เขาคุยเรื่องเดียวกันอยู่ไหมคะ ดิฉันงง เห็นไหม มีเคาะประตูไปหาสารวัตรด้วยร้อยเวร
เคาะประตูไปหาสารวัตร สารวัตรหงุดหงิดเลย
ซ้ำอีกคดีนี้คดีระดับไหนฮึ คือ
กัน คุณโอนมาก่อนสองแสนเดี๋ยวตรวจสอบเรื่องของบัญชีให้แต่ปลายสายเขารู้ทันไงฮะเขาเอาไม่

แม่เนี่ยบอกคดีใหญ่นะ
คุณแจ้งไม่ได้นะมันมีตำรวจยศสูงผัวพันด้วย

โทรไปที่สพเมืองเชียงใหม่มาแล้ว เออ
เจ้าหน้าที่เขาบอกไม่มีอะไม่มี
พวกคุณเนี่ยมิจฉาชีพกล่าวอ้างทั้งนั้น

อันนี้ต้องขอบคุณจริงนะฮะ จริงค่ะขอบคุณมากมากไหวพริบ

พันตำรวจเอกภูวนาถดวงดีผู้กำกับการสพเมืองเชียงใหม่

เดือนสองเดือนที่ผ่านมาไอ้แก๊งนี้ระบาดมาก

เพราะฉะนั้นขอยืนยันว่าไม่มี
ถ้าเจอแบบนี้เนี่ยยังไงซะ

หรือโทรไปสายด่วนหนึ่งห้าเก้าเก้าก็ได้
คือสายด่วนของศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ

เมมเอาไว้เลยนะคะเมมเบอร์ไว้ในเครื่อง หนึ่งห้าเก้า

เจอตำรวจที่ไหนโทรมาไถเงินโทรไปเช็คที่นี่ก่อนเลย

คือมีคำถามว่าเอาแล้วพวกนี้มันเอาเบอร์เรามาได้ยังไงเนี่ย คือบางทีไปไปซื้อจากกลุ่มต่างๆที่แบบเขาอ่าลงทะเบียน เออนั่นน่ะสิ
รับสมัครหรือมีข้อมูลข้อมูลบางทีก็มีคนเอาข้อมูลไปขายมันก็ไล่โทรไป คือวันหนึ่งถ้ามัน
โทรสักร้อยคนแล้วหลงเชื่อคนหนึ่งมันก็ได้เงินแล้วไง ใช่ไหมอ่า ครับ ก็ได้สองแสนแล้วใช่ไหม ตำรวจต้องจับให้ได้นะคะ